มาดูที่เราบอกเราอิจฉานะคะเคนกับเอสเตอ
อันนี้เป็นข่าวออนไลน์ค่ะออนไลน์ป่ะออนไลน์นะฮะ
เขาก็ไปถ่ายรูปกันที่ทุ่งดอกไม้คุณ
เป็นคู่รักอีกคู่นึงซึ่งกำลังแบบกระแสหวานแหวว
ซึ่งเขาก็แคปถึงกันและกันตลอดเวย์นะคะ
มีภาพหวานออกมาให้แฟนคลับได้ชมเสมอสำหรับสาวเอสเตอร์
ชื่อสุปรีลีลาชื่อเก๋
และเคนภูมิไปเที่ยวทริปไหนหรือถ่ายแฟชั่นงานไหน
ก็จะมีโมเมนต์มุ้งมิ้งตลอดตลอดตลอดนี่อันนี้ยังไม่คู่นะฮะ
เวลาคนอยู่เบื้องหลังเขาเนี่ยนะที่ถ่ายมาใครรู้ไหมคะ

เมื่อวันที่สี่เอสเตอร์มีภาพน่ารักออกมาอีกแล้ว

เป็นแคปชั่นสุดหวานกับคนโสดอยากฆ่าตัวตายไปเลย

หมายถึงพี่เหมียวชมัยพรหรือเปล่า อีบ้า

ชิ้นส่วนที่ลงตัวชิ้นส่วนที่ลงตัว
ส่วนเอสเตอร์ก็ลงไม่แพ้กันด้วยแคปชั่นว่า

คุณแม่ลงอีกคุณแม่ก็แคปด้วยว่า

คือพอเป็นแฟนกันแล้วเป็นอย่างนี้ก็น่ารักดี